นี่ฮะชาวตลาดสดห้วยขวางเขากลัวกลัวขิดเลยนะ

แล้วคนที่เห็นเนี่ยโอ้โหแจ้งไปยังเพจของอาจารย์ชัชชาติ

ใช่แล้วก็ฟ้องการเคหาด้วยบอกให้มาดูหน่อยไหม
ไม่อย่างนั้นมันถล่มลงมาเอานะ นี่นะครับ ตลาดห้วยขวางตลาดสดนะครับ ดูแผ่นปูนนี้นะครับ เคยแจ้งไปที่เพจชัชชาติแล้วนะครับ
คงเงียบหายนะครับ การเคหาว่าไงครับ จะต้องเกิดอุบัติเหตุก่อนใช่ไหมหรือยังไงครับ นี่ครับมันจะหล่นแล้วนะถ้าหล่นมานี่หัวคนนะเนี่ยระวังนะใครมาจอดรถตลาดห้วยขวางล็อกนี่ด้วยเลขอาถรรพ์ด้วยล็อกสิบสามนี่นะครับ นี่ตรงล็อก สิบสาม บริเวณที่จอดรถนะคุณผู้ชมฮะ

คือที่แจ้งเพจอาจารย์ชาติชาติก็หวังให้ช่วยประสานหน่อย
แล้วดูสิสภาพคือมันแยกออกจากกันแล้วนะ

ใช่ เออจริง จริง ค่ะ มัน ดูเหมือนอะไรรู้ ไหม มันเหมือนระเบิดเวลา รอวัน แตกรอวันถล่มเท่านั้นเลยคุณผู้ชม ตรงคาน ด้วยไง เออเออเออเออ
เขาชี้พิกัดชัดเจนนะตลาดสดห้วยขวางล็อกสิบสาม
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นการรับผิดชอบของการเคหาแห่งชาติ
จุดนี้เป็นตลาดสดห้วยขวางที่คานปูนแตกร้าวขนาดใหญ่เลยครับ
เขาก็บ่นนะบอกว่าเนี่ยแจ้งไปยังเพจอาจารย์ชัดชาติ
ว่ากอทมแล้วแจ้งไปเป็นเดือนแล้ว
แล้วก็การเคหะก็ยังไม่มีใครส่งใครมาตรวจสอบเลย

เพราะชาวบ้านที่เขามาจับจ่ายซื้อของกัน
อาจจะได้รับอันตรายถ้ามันถล่มลงมาและเกิดความสูญเสียนะครับ